ถ้าเราแต่งงานแล้วเรามีคู่ชีวิตที่คอยเตือนไม่ให้เราทำเรื่องไม่ดีเนี่ยอันนี้ดีมาก

ผู้หญิงคนนี้เตือนสามีบอก เธออย่าไปเล่นออนไลน์เลยอย่าไปเล่นพนันออนไลน์มัน ไม่ดี ว่า โอ้
แต่ว่าสามีไม่ค่อยเชื่อก็มีปัญหากันมาตลอด
ถึงขั้นว่าภรรยาเนี่ยหอบลูกไปอยู่บ้านแม่
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงเวลาโดนสามีทำร้ายมาก็จะมาบ่นกับเพื่อนคนนี้
วันดีคืนนี้ก็ไปนั่งดื่มเบียร์ปรับทุกข์กับเพื่อน
ปรากฏสามีมาเจอนึกว่า กิ๊ก นึกว่าเป็นกิ๊กกันเอา ขวานจามเลยเอา อบ

ขวานจามเพื่อนผู้ชาย ครับครับ
จามซะตายเลยคุณผู้ชมฮะ
เหตุเกิดตีสองครับตีสองเช้ามืดเมื่อวานนี้ครับสิบสองพฤศจิกายนและตำรวจสภเขาดินจังหวัดราชบุรี
ไปตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุเลยอยู่ในตำบลหนองกวางอำเภอโพธาราม
คือมีคนฆ่าฆาตกรรมเป็นเหตุฆาตกรรมครับที่บ้านปูนชั้นเดียวหลังนี้เลย
แล้วตรงจุดที่เกิดเหตุคือโต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้านเนี่ยตรงเนี้ย
มีรอยเลือดหยดเป็นทางครับแล้วก็ขวดเบียร์ที่ดื่มแล้วสามขวดวางอยู่
เลือดหยดหยดหยดหยดมาจากร่างของนายสุภมงคลอายุห้าสิบหกปี
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างที่นอนเนี่ยคุณผู้ชมยังมีกับข้าวตั้งอยู่เลย
ครับ ใบหน้ามีรอยโดนชกจนปูดบวมด้วยนะ แล้วก็ที่คิ้วซ้ายกับโหนกแก้มขวาเนี่ย
ตรงนั้นแหละที่โดนขวานจามเข้าไปครับ คนที่ก่อเหตุคือเบียร์สุรศักดิ์อายุ สามสิบห้า ปี
เขาหนีไปนะหลังก่อเหตุเขาหนีไป ส่วนภรรยาของเบียร์ชื่อว่านางสาวเพ็ญนภาอายุยี่สิบห้าปี
เล่าให้ฟังว่าสามวันก่อนเนี่ย หนูทะเลาะกับเบียร์สามี
เรื่องที่หนูไปห้ามเบียร์ไม่ให้เล่นพนันออนไลน์พอห้ามปุ๊บเบียร์ก็ทำร้ายหนู
หนูก็เลยหอบลูกสองคน คนหนึ่งสี่ขวบคนหนึ่งสองขวบหนีมาอยู่บ้านแม่
คืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยเบียร์มาตามหาหนูที่บ้านแม่
มาเจอหนูว่านั่งดื่มเบียร์อยู่กับผู้ตายก็คือสุพมงคล ดื่มอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ซึ่งผู้ตายก็คือสุภมงคลเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทหนูนะ
คุณผู้ชมสุภมงคลอายุห้าสิบหกปี ส่วนคุณเพ็ญนภาอายุยี่สิบห้าปี
อืมแต่เธอบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันก็คอยให้คำปรึกษาตลอด
เวลาโดนเบียร์ทำร้ายโดนเบียร์ซ้อมเนี่ยก็จะมาเล่าให้พี่สุภมงคลเนี่ยฟัง
แต่ว่าเบียร์คิดว่าสุภมงคลเป็นชู้หนู มาถึงปุ๊บเบียร์ไม่พูดพร่ำทำเพลง อืม
ปรีเข้ามาเลยบอกมึงเป็นกิ๊กเมียกูเหรอ วันนี้กูจะเอามึงให้ตาย โอ้โห
นี่คือสิ่งที่เบียร์พูดกับพี่สุภมงคลครับแล้วไม่ได้พูดอย่างเดียวฮะ
ทำจริงด้วยขนาดว่าสุภมงคลเนี่ยหนีเข้าไปในบ้านแล้วนะ
แล้วในบ้านก็มีลูกเนี่ยนอนหลับอยู่เบียร์คนเป็นสามียังวิ่งตามเข้าไป
ไปชกพี่สุภมงคลไปต่อยพี่สุภมงคลโวยวายเสียงดังจนลูกตื่นเลย
แล้วสุดท้ายเบียร์ก็เอาขวานเนี่ยมาจามหน้าสุภมงคลครับ
แล้วหลังจากนั้นก็พาลูกสองคนหนีไปเลยฮะ
อ่าแล้วยังไงต่อเล่าไป อ่า อ่าว่าไป แล้วมึงมึงปกป้องมันเหรอ ปกป้องมันเหรอ ไม่ได้ปกป้องบอกว่าไม่ได้ปกป้อง มึงต้องฟังเขาก่อน ไม่ฟังแล้วมันทำเขาทำเขาต่อยเขาสลบไปแล้ว ใช่แต่เวลา ฟันนี่หนู อ่า อ่า อ๋อต่อยสลบ อ๋อต่อยสลบ แล้วคน
ใต้เขามาที่นี่ทำไม มากินเบียร์ที่นี่ เราชวนมาใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวผมจะลองโทรประสานดูนะ ถามไหมว่าเขาทำทำไม เขาคิดว่าเขาว่าเป็นชู้ โอเค
เบียร์เนี่ยหลังก่อเหตุก็พาลูกสองคนไปด้วยใช่ไหมคุณผู้ชม
ช่วงบ่ายเมื่อวานตำรวจไปค้นห้องพักของเบียร์ครับ
เจออะไรไหม ไม่เจอตัวฮะไม่เจอตัวเบียร์
แต่เจอลูกนะ เจอลูกที่เบียร์เอามาเอามาทิ้งไว้
แต่ว่าสีหน้าท่าทางเขาก็อาจจะไม่ได้สลดเท่าไหร่นักนะคุณผู้ชม
เขาให้การแบบนี้ว่าแวบแรกที่เห็นสุภมงคลเนี่ย
คือทำท่ากำลังจะนุ่งกางเกง

ไม่ขอโทษสุพมงคลไม่ขอโทษครอบครัวเขาด้วย

เขาฝากมาสั้นนะลองฟังดู

เพิ่งจะใส่กางเกงกันนะครับ ครับ อ๋อเพิ่งจะใส่กางเกง

ไอ้หึ่งมันมันเมียเราครับ

มันก็เป็นพี่เอา

ไอ้บันดาลโทษะก็คือโมโห

มันทำให้มันสมควรแล้ว อื
คือตัวเบียร์เนี่ยก็เชื่อว่าความสัมพันธ์
ระหว่างเพ็ญนภาคนเป็นภรรยา
กับสุพมงคลมันน่าจะมีอะไรเกินเลย

ส่วนบรรยากาศงานศพของบ้าน
นายสุภมงคลครับบ้านผู้ตายเนี่ยก็โศกเศร้าครับคุณผู้ชมฮะ
ลูกสาวบอกให้ทีมข่าวฟังว่า

เบียร์เนี่ยขโมยมือถือพ่อไปด้วย
แล้วตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าพ่อตายหรือยัง

ตัวคนเป็นลูกสาวเนี่ยโทรเข้าเบอร์พ่อ

เออรับสายปุ๊บแล้วพูดว่า

แหละเพราะว่าโดนทำร้ายพ่อโดนฟันเหรอ เออ

คุณผู้ชมตัวลูกสาวก็ยืนยันว่า
ไม่อโหสิกรรมให้เบียร์แน่นอนครับ เราโทรถามว่าพี่ พ่อหนูอยู่ไหน เขาตอบมาว่า
เสมอ แล้วเราก็บอกว่าถามจริงนี่พ่อเราอยู่ไหนพ่อที่ถูกฟันอะ เขาก็ตอบมาว่า
พ่อถูกฟันเหรอไม่รู้เลย แล้วเขาก็หัวเราะในโทรศัพท์ ไม่ค่ะ พ่อเราเป็นขนาดนี้ทำพ่อเราเละขนาดนี้ไม่ยอม อโหสิกรรมให้เราไหม ทำพ่อขนาดนี้ลูก
เขาไม่ยอมครับ คุณผู้ชมมาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเพ็ญนภากับคุณสุภาพมงคลก็ ก็ไม่มีใครรู้ เออก็น่าจะมีแค่เจ้าตัวที่รู้แต่ว่าคุณสุภมงคลท่านก็ไม่มีโอกาสได้ อืม อ่า ครับ